ฆาตกรรมโหดค่ะคุณผู้ชมที่จังหวัดนนทบุรีที่ก่อนหน้านี้มีการพบศพผู้หญิง
ถูกฆ่ารัดคอแล้วก็นำศพเนี่ยยัดกระสอบสีสายรุ้งแบบนี้ แล้วก็ไปทิ้งในบึงบัวพื้นที่จังหวัดนนทบุรีนะคะ
กระทั่งพบศพทีนี้ตอนแรกเนี่ยก็ยังไม่รู้ว่าเป็นใครแล้วก็ยังมีการตรวจสอบอัตลักษณ์อยู่จนกระทั่งล่าสุดนะคะ
ทราบตัวแล้วค่ะว่าเป็นนักศึกษาสาวชาวจีน คือนางสาวจินซ่านวัย ยี่สิบสอง ปีนะคะ
ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยทางคุณพ่อของคนตายเนี่ยได้บอกว่ามีเรื่องของการถูกอุ้มเรียกค่าไถ่หรืออะไรไปแบบนี้นะคะ
ซึ่งตัวศพของผู้หญิงคนนี้เนี่ยเป็นนักศึกษาชาวจีนในมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งค่ะ
ซึ่งก็ภายหลังจากที่มีการพบศพไปเนี่ยตำรวจก็มีการเรียกตัวอาจารย์นะคะเข้าให้ปากคำที่สนธรรมศาลา
ซึ่งอาจารย์ก็บอกว่าตัวคนตายหรือว่านางสาวจินเนี่ยนะคะนักศึกษาชั้นปีที่สามเอกการดนตรีหายไปตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดมีนาคมติดต่อไม่ได้
ทีนี้ต่อมาคุณพ่อเนี่ยค่ะก็เป็นครูนะคะเป็นครูอยู่ที่สาธารณรัฐประชาชนจีนก็บอกกับอาจารย์ว่าวันที่ยี่สิบเก้าเนี่ยคุณพ่อได้รับข้อความได้รับข้อความ
จากคนร้ายทาง วีแชท ของลูกสาว ส่งภาพเป็นภาพลูกสาวถูกมัดมือมัดเท้า เรียกค่าไถ่ห้าแสนหยวน หรือว่าราวประมาณสองล้านห้าแสนบาทนะคะ คุณพ่อไม่เชื่อ ตอนแรกคุณพ่อไม่เชื่อคิดว่าเป็นการกุเรื่องขึ้น จนกระทั่งพบศพลูก ทีนี้ชุดสืบสวนแล้วก็ตำรวจนะคะนี่นี่ภาพนี้นะคะคุณผู้ชมที่แบบพ่อได้รับทาง วีแชท เป็นภาพมัดมือมัดเท้า ทีนี้ล่าสุดค่ะชุดสืบสวนนะคะก็มีการไล่เลียง
กล้องวงจรปิดจนกระทั่งเจอว่า วงจรปิดเนี่ยช่วงเย็นของวันที่ ยี่สิบแปด ตัวคนตายเนี่ยยังอยู่ในมหาวิทยาลัย ก่อนที่เวลาประมาณสักสามทุ่มครึ่ง คนตายเนี่ยขึ้นรถแท็กซี่ แล้วก็ไปลงที่ห้างเซ็นทรัลเวสเกตเนี่ยค่ะเป็นหลักฐานที่จับภาพล่าสุดก่อนที่จะพบศพ ทีนี้ประเด็นคือมันจะมีรถต้องสงสัย ในวงจรปิดเห็นรถคันนี้

สืบมือดีหลายคนมากเพื่อที่จะมาคลี่คลายคดีนะคะรวมทั้งเดี๋ยวจะมีการไล่เลียงวงจรปิดอีกรอบแบบละเอียดถี่ยิบเลยนะคะเพื่อตามตัวคนร้ายส่วนศพเนี่ยแม้ว่าจะยืนยันเรื่องของเสื้อผ้าตรงกับวันที่คุณพ่อบอกว่าลูกหายตัวไป แต่ก็ต้องตรวจทาง ดี เอ็น เอ ทางวิทยาศาสตร์เหมือนเดิมเพื่อยืนยันตัวบุคคลที่ครับ แท้จริงต่อ